คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของคุณพ่อคุณแม่กันหน่อย

ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องออทิสติกวัยแปดขวบคนนี้หรือเปล่า

บอกว่าเอาลูกไปฝากเลี้ยง
ที่โรงเรียนชื่อดังในจังหวัดสมุทรประการ
ปรากฏว่าไปพบเจอว่าตามร่างกายของน้อง
มีร่องรอยบาดแผลเต็มไปหมดเลย
เอาไปให้หมอตรวจสอบหมอบอกว่าอาจถูกทารุณด้วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปเจอกับคุณแม่ท่านนี้นางสาวเอนามสมมุตินะ
อายุสามสิบสี่ปีเป็นแม่ของน้องเด็กหญิงวัยแปดขวบค่ะ
ชี้ร่องรอยบาดแผลตามร่างกายของน้องเนี่ยโอ้โหเยอะเลยคุณผู้ชม
ทั้งบริเวณก้นต้นขาขวาแผลเป็นที่หางคิ้วขวา
เหนือรอบข้อเท้าขวาแล้วเปิดเผยว่าลูกสาวเนี่ย
เป็นออทิสติกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พูดไม่ได้
ในช่วงเดือนกันยายนนะคะเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
มีการส่งลูกสาวไปอยู่ที่ศูนย์กระตุ้นการพัฒนาเด็ก
ที่จังหวัดสมุทรประการค่าใช้จ่ายเนี่ย
เดือนละสองหมื่นบาทนะคุณ แรกแรกค่ะไปรับลูกกลับบ้าน
ที่จังหวัดนครปฐมอาทิตย์หรือสองอาทิตย์ครั้ง
จนกระทั่งปลายเดือนธันวาคมมีโควิดมาระบาด
ครูผู้ดูแลก็เลยขอให้เด็กอยู่ที่ศูนย์งดกลับบ้านแล้วก็งดเยี่ยมด้วยนะ
จนกระทั่งเขาบอกว่า ยี่สิบเจ็ด เมษายน
จะพาลูกค่ะจะไปรับลูกเนี่ยนะไปอยู่ที่ลำปาง
พอไปถึงตอนนั้นเนี่ยครูบอกว่าลูกมีแผลที่ข้อเท้า
เพราะว่าแพ้ถุงทรายที่ใส่เพื่อช่วยพัฒนาการของเด็ก
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรค่ะเพราะว่ารีบกลับบ้าน
แต่มาคิดตอนที่กำลังจะอาบน้ำให้น้องตะลึงเลยทีนี้
บาดแผลเต็มไปหมดทั่วตัวน้องติดใจสุดคือ
แผลเหนือข้อเท้าขวาของน้องเนี่ยนะคะเขาบอกว่า
ทำไมมันมีลักษณะเหมือนเด็กถูกล่ามเอาไว้หรือเปล่า
เพราะลูกตัวเองมักจะเดินตลอดเวลาคือไม่อยู่นิ่งอะค่ะ
ก็เลยพาลูกค่ะไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลลำปาง
ทีนี้หมอออกใบรับรองแพทย์มีความเห็นแบบนี้คุณผู้ชมฟังนะ
ลูกน้ำหนักตัวน้อยขาดสารโปรตีนมีแผลติดเชื้อก่า
มีแผลติดเชื้อนะคะบริเวณอวัยวะเพศและทวารหนัก
มีกลุ่มแผลเก่าคล้ายกับรอยเล็บที่โคนต้นแขนทั้งสองข้าง
และคนต้นขาขวามีแผลที่บริเวณหางคิ้วขวาด้วย
และมีแผลถลอกเป็นสะเก็ดลอกแล้วที่โหนกแก้มขวา
มีแผลเป็นสีคล้ำขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า เซน
เหนือรอบข้อเท้าขวาที่คุณแม่สงสัยนั่นแหละแล้วก็มีกลุ่มแผลเป็นสีจางจางบางบาง
หลายแห่งบริเวณเหนือข้อเท้าซ้ายคล้ายๆกับถูกผูกรัดเอาไว้ด้วยอะไรบางอย่าง
หมอบอกว่ามีความเห็นแบบนี้เด็กขาดสารอาหารและอาจจะมีการทารุณกรรม
แต่ต้องรอผลการตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณแม่บอกว่าติดใจในเรื่องของการดูแลของศูนย์นี้นะคะ
แล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงเกิดบาดแผลกับลูกเธอเยอะขนาดนี้ค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็มีการขอความช่วยเหลือเนี่ยไปยังทนายรณรงค์นะคะ
แก้วเพชรให้ดำเนินการทางคดีค่ะก็เขาบอกว่าเดี๋ยวเรื่องว่าทางโรงเรียนจะฟ้องกันหรือไม่อะไรยังไงเนี่ย
เดี๋ยวจะออกมาชี้แจงกันทีหลังค่ะ คุณผู้ชมคะ